ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเรื่องเศร้าคนเลี้ยงสุนัขค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยก็เลี้ยงสุนัขพาสุนัขไปเดินเที่ยว
ก็มีสายจูงจูงแล้วก็ให้สุนัขเดินนะคะปรากฏว่าสุนัขเนี่ยจู่เกิดวิ่งไล่กระชากค่ะ
ก็ดึงตัวเจ้าของไปด้วยเจ้าของล้มศีรษะกระแทกพื้น
เสียชีวิตอยู่กลางถนนปากทางเข้าหมู่บ้านบ้านแพะโรงสูบที่ตำบลเด่นชัย

ศีรษะเนี่ยแตกจากการล้มกระแทกคือชาวบ้านเนี่ยเขา
ทำไมนอนอยู่เขาก็เข้าไปดูปรากฏว่าเสียชีวิตแล้ว
นะคะนางบุญช่วยกึกกล้องซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนโสด
ก็เลยหาสุนัขมาเลี้ยงเป็นเพื่อนคลายเหงาตั้งชื่อว่าอีดำค่ะหลัง
หลังลูกก็สุขภาพไม่ค่อยดี

แต่ทุกเช้าเนี่ยเขาก็จะจูงสุนัขตัวนี้ค่ะ

อีดำเองอาจจะเห็นสุนัขตัวอื่น

มันก็เลยดิ้นแล้วมันก็วิ่งเข้าใส่

ตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่มันกำยำนะ
มันแข็งแรงน่าจะเป็นพันธุ์ผสมนะคะ
เนี่ยค่ะก็มันก็วิ่งไปหาสุนัขอีกตัวหนึ่ง

แล้วก็ดึงร่างของคนที่ถือโซ่ล่ามติดมือไป
ก็เลยทำให้เสียหลักแล้วหกล้มหัวกระแทกพื้นค่ะ
ถนนตรงนั้นเนี่ยพอเขาไปดูเนี่ยมันเป็นจุดลาดชันด้วย
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายเคยล้ม
เพราะว่าสุนัขวิ่งมาแล้วแต่ก็แค่ถลอกตามตัว
แต่ครั้งนี้ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ก็เสียใจมากเลยอยู่กันแค่แม่ลูก

แต่สุนัขตัวนี้ก็คงจะต้องเลี้ยงต่อไป
เพราะว่ามันไม่ดุแล้วมันก็เชื่องด้วย
ก็เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของสุนัขนะคะ

ส่งไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย
ก็ไม่พบร่องรอยการถูกเฉียวชนนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการล้มเอง
ญาติก็ไม่ติดใจส่งศพให้นำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ